หนุ่มใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นทำทีไปขอซื้อยาแก้ไอนะครับ
พอเพศรัชกรเผลอก็มีการขโมยยาบำรุงเพศชายไปแล้วก็หลบหนีไปครับ
ภาพวงจรปิดภายในร้านคลินิกหมอยาตั้งอยู่ถนนอดุลสำราญนะครับ
เรียบทางรถไฟเขตเทศบาลเมืองนครขอนแก่นจับภาพชายรูปร่างทวม
ผิวเข้มอายุราวห้าสิบปีเดินเข้าไปในร้านก่อนหยิบยาบำรุงเพศชายยี่ห้อหนึ่ง
วางจำหน่ายอยู่หน้าร้านเก็บเข้ากระเป๋ากางเกงอย่างรวดเร็วนะครับ
จากนั้นก็ทำทีเดินเข้าไปขอซื้อยาแก้ไอแก้หวัดนะครับ
กับเพศรัชกรประจำร้านและเมื่อเพศรัชกรเผลอขณะหันหลังไปจัดยาให้
โดยใช้จังหวะที่เพศรัชกรเผลอหยิบไปทั้งหมด สาม ชิ้น รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาทครับ
ขณะที่เกิดเหตุอยู่กันสองคนแต่ว่าอยู่หลังร้าน
เมื่อออกมาก็พบชายคนดังกล่าวทำทีขอซื้อยาชนิดต่างๆทั้งโรคไข้หวัดยาแก้ไอแก้ไข้เจ็บคอ
โดยบอกว่าขอยาชนิดที่ดีที่สุดครับจึงหันไปจัดยาให้
ระหว่างนั้นไม่ทราบว่าคนร้ายแอบหยิบสินค้าเมื่อเช็คดูสต๊อกถึงรู้ว่ามีสินค้าหายไป
จึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดจึงรู้ว่าคนร้ายเข้ามาขโมยของ
พร้อมกับสอบถามคนแถวนั้น และก็ทราบบ่อแสว่าคนร้ายมักจะมาวนเวียนบริเวณที่เกิดเหตุ
ว่าอีกไม่นานน่าจะจับกลุ่มตัวได้ครับ